คุณผู้ชมคะอีกภาพหนึ่งที่เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มให้กับประสบกนิกรไทย
เสมอก็คือภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กับสุนัขทรงเลี้ยงหลายตัวเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะทรงมีพระเมตตาต่อสุนัขทรงเลี้ยงแล้วค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ยังทรงมีเมตตาแล้วก็เอ็นดูสุนัขตัวอื่นๆที่ขาดที่พึ่งแล้วก็ไม่มีที่พักพิงด้วย
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ฉันทนาศรีสวัสดิ์ชาวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ยังคงจดจำความประทับใจไม่เคยลืม
เมื่อครั้งน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายสุนัขเลี้ยง
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ทรงพระราชทานนามใหม่ว่าหลวงแจ่ม

ฉันธนาซื้อมาในราคา สองหมื่น บาท

ไม่ร่าเริงไม่ซุกซนเหมือนสุนัขทั่วไป

บางครั้งเจ้าเจมส์หายไปนานสามวัน
จนเจ้าของต้องตามกลับบ้าน

เพราะว่าคือรั้วนี่มันรูใหญ่มากอะค่ะ
ลอดเข้าลอดออกคือหมาที่บ้านเนี่ยจะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่แล้ว แต่ตัวอื่นเนี่ยเขาเข้าไปเดี๋ยวแป๊บเดียว
แต่เจ้าเนี่ยไม่ค่อยกลับต้องเข้าไปตามเกือบทุกครั้ง
ก็เข้าไปตามส่วนใหญ่ตอนแรกๆก็ยังอยู่แค่ส่วนนอก
ตอนหลังก็ค่อยกระเทิบเข้าไปเรื่อย
ก็ไปทั้งไปเจออยู่ห้องเชฟบ้างอะไรอย่างนี้

ก็เห็นว่าได้ทานเนื้อชิ้นใหญ่ๆ

ในชีวิตตื่นเต้นอยู่เรื่องเดียวคือได้เข้าไปในวัง

เข้าไปแล้วก็ไปหายไปเลยต้องไปตาม

ความสุขสนของเจ้าเจมส์อยู่ในสายพระเนตร
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันใดที่ทอดพระเนธไม่เห็นเจ้าเจมส์เข้าไปวิ่งเล่น
จะทรงรับสั่งถามหาอยู่เสมอ
และให้ตามตัวเจ้าเจมส์เข้าเฝ้าด้วย
พระเมตตาอันเปี่ยมล้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
รับเจ้าเจมส์เป็นสุนัขทรงเลี้ยงตั้งแต่นั้นมา
คือเหมือนกับยังไงเขาเป็นหมาของชาวบ้านอะ
แล้วก็เข้าไปวิ่งเล่นสวนในวังนะ

ไปแล้วยังแถมถามหาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่รู้สึกว่าพระองค์ท่านทรงพระเมตตามากอะ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ไม่ได้มีแค่กับสุนัขทรงเลี้ยงเท่านั้น
แต่ยังแผ่ภัยศาลไปอย่างสุนัขจรจัด
ส่งพระราชทานเงินจากการจำหน่ายเสื้อคุณทองแดง
เป็นงบประมาณการก่อสร้างศูนย์รักสุนัข
และมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์รักสุนัขหัวหิน
บนพื้นที่กว่า ยี่สิบสอง ไร่เมื่อ สิบสาม ปีก่อน
เพื่อให้เป็นแหล่งพักพิงอันอบอุ่น
ของสุนัขที่ถูกทอดทิ้งจำนวนมาก
สองปีก่อนพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน

และทอดพระเนธความเป็นอยู่ของสุนัขจรจัด
ด้วยสายพระเนธที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา

พระองค์ก็มาติดตาม การดำเนินงานในนี้
ว่าเราเองเทศบาลเมืองหัวหิน
สามารถดำเนินงานไปได้ไหม

แล้วก็มา ทอดพระเนตร
ภายใน ศูนย์รักสุนัขแห่งนี้นะคะ
ซึ่งณวันนั้นเนี่ยท่านประทับอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ท่านก็ดูทุกส่วนของของศูนย์รักสุนัขแห่งนี้นะคะ
ซึ่งถ้าทุกคนที่ได้ได้เข้าเฝ้าวันนั้นเนี่ย
ปัจจุบันศูนย์รักสุนัขหัวหินเป็นต้นแบบตัวอย่าง
ของท้องถิ่นอื่นๆในการดูแลจัดการสุนัขจรจัด
และสุนัขเร่ร่อนอย่างมีระบบ
นอกจากนี้ยังมีโครงการสุนัขช่วยสุนัข
ด้วยการนำเลือดสุนัขจรจัดที่มีคุณสมบัติ

ถึงความมีพระเมตตาของพระองค์นะคะ
ที่เล็งเห็นว่าสุนัขจรจัดเนี่ย
นอกเหนือจากการที่เขาเป็นปัญหาของท้องถิ่นแล้วเนี่ย

ในการที่จะช่วยเหลือ สุนัขด้วยกันได้
โดยเฉพาะเรื่องของการนำเลือด
ซึ่งไปพิสูจน์แล้วสามารถใช้ใช้เลือด
ไปช่วยเหลือกับสุนัขที่เกิดอุบัติเหตุได้
สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาต่อสัตว์โลก